เดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเป็นโครงการดีๆของมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะคุณผู้ชม
กับการเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้าค่ะ
เปิดตัวมาแล้วใช้งานได้จริงด้วยนะคะเพราะว่าเขาใช้บริการรับส่งนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยฟรี

นี่เห็นไหมน่ารักไหมคะ

นี่คือโฉมหน้าของรถค่ะคุณดิฉันพูดถึงรถ
รถพลังงานไฟฟ้าค่ะถูกเปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการ
ภายในงานเปิดตัวรถยนต์โดยสารพลังงานไฟฟ้าประหยัดพลังงาน
วิ่งให้บริการรอบมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เชิญชวนนิสิตและบุคลากรขึ้นรถใช้บริการได้ฟรีด้วยนะคะ
บรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
โดยมีศาสตราจารย์ดรสัมพันธ์ฤทธิเดชอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรยุทธ์ชาติชนะยืนยง
รองอธิการบดีฝ่ายอำนวยการและคณะผู้บริหารบุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ร่วมกันปล่อยขบวนรถยนต์โดยสารพลังงานไฟฟ้าเพื่อเป็นการทดสอบเส้นทางค่ะ
นี่ตัดลิฟตบิ้นเปิดงาน
ใช่แล้วโดยลักษณะเฉพาะของรถยนต์โดยสารพลังงานไฟฟ้าก็คือ
ระบบเซลล์แสงอาทิตย์บนหลังคาใช่ค่ะต้องไม่น้อยกว่าหกร้อยวัตต์เลยทีเดียวนะฮะ
มีไฟส่องสว่างภายในตัวรถมีกริ่งใช้กดสำหรับหยุดรถตามจุดจอดนะคะ
มีมิเตอร์วัดพลังงานในแบตเตอรี่ด้วยสามารถวัดความเร็วพร้อมระยะทางได้เป็นอย่างดี
กล้องวงจรปิดแบบที่บันทึกภาพได้ทุกคันนะคะกล้องวงจรปิดแต่ไม่ปิดแน่นอน ไม่ไม่ปิดนะฮะแต่ก็ยังเปิดใช้อยู่
งานในครั้งนี้นะคะเป็นการสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายในการพัฒนามหาวิทยาลัย
ที่มุ่งสู่มหาวิทยาลัยสีเขียวตามการจัดลำดับมหาวิทยาลัยสีเขียวโลกเลยนะคะ
โดยทางมหาวิทยาลัยก็ต้องการให้นักศึกษาลดใช้พลังงาน
รณรงค์ให้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทนการ ใช้รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ในมหาวิทยาลัย นั่นเองค่ะอืม ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องยอมรับว่ามหาวิทยาลัยใหญ่ในต่างจังหวัดเนี่ย
ส่วนใหญ่นักศึกษาเขาจะนิยมใช้มอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์มันก็จะสะดวกดีเวลาไปเรียนแต่ละตึก
หรือว่ามาจากที่บ้านมาจากหอพัก
แต่ถ้ามากันทุกคนทุกคันมันเยอะไง

ใช้รถโดยสารประจำทางแบบนี้ดูบ้าง
แล้วก็ลดมลพิษด้วยรณรงค์ให้เรารักโลกด้วยจริงเลย